ดีกว่าความเฮฮาความคลื้นเครงมาที่บ้านนี้ดีกว่า
คุณกายกับคุณฮารุพร้อมลูกของเขา
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะมีเรื่องดีเกิดขึ้นที่บริษัทของเขานะ
เพื่อความเจริญเติบโตก็เลยต้องลงเสาเอกกันวันนี้
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวนะคือแบกเสาเอกแล้วเอาไปลงเลยเหรอ
นี่ต้องดูเลิกดูยามอย่างดีเลยหรือเปล่า
และที่สำคัญคนทำพิธีเขาไม่ธรรมดา

มีการลงเสาเอกเพิ่มด้วยที่บริษัทเขา
แล้วอยากให้คุณผู้ชมได้ดูลีลาการทำพิธีของบ้านนี้
เบื้องหลังความม่วนความป่วนของพิธีค่ะ
กายฮารุเนี่ยเล่าให้เราฟังว่า
ไปหาพิธีการต่างมาจากอินเตอร์เน็ต

สะดวกได้ความมาว่าต้องเตรียมเสาเอกสิบแปดเมตร
มันก็เลยแบบทุลักทุเลน่าเอ็นดูแบบนี้

กายแล้วก็ฮารุบอกว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ
เนี่ยแม้จะไม่ถูกต้องตามประเพณีแบบเป๊ะนะคะ
แต่ว่าเรื่องความสบายใจเรื่องความสนุกสนานเนี่ย

ซึ่งพิธีแบบนี้ค่ะก็มีข้อดีนะคุณผู้ชม
ทั้งคู่บอกว่าเออต่อไปในอนาคตเนี่ยนะ

นะคะแล้วก็แบบว่าลงเสาเอกมากับมือเลย

มี ผ้าเงิน ผ้า ทองอะไรอย่างเงี้ย สาม สี ผ้าเงินผ้าทองแล้วอะไรนะเก้าบาท แล้วก็มีดอกไม้ เออ

ว่าแบบซื้อที่มันมีพื้นที่ด้านข้าง

คิดไว้ไงว่าบริษัทเราต้องเริ่มใหญ่แน่นอนเลยอะไรอย่างนี้

อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออมันก็ถึงเวลาแล้วเออถ้าเราก็สร้าง
แต่ว่าจริงแล้วแบบคนดูอาจจะแบบ

ทำบุญออฟฟิศมาทำแบบถูกต้องเชิญพระอะไรอย่างนี้

ใช่อันนี้มันส่วนต่อเติมเราก็อะโอเคเอาสนุกไว้ก่อน

เขาลงเสาเอกกันคนต่างจังหวัดมาช่วยงานกัน

โฮมกันเป็นความสามัคคีของคนในหมู่บ้านเดียวกัน
อันนี้เขาเป็นความสามัคคีของออฟฟิศเขาก็แล้วกันมองเป็นเรื่องดีๆกันแล้วกันนะคะ
ไหนเจอคุณพ่อคุณแม่สามยอดกุมารทั้งทีก็ต้องขอมาถึงลูกนิดนึง
บ้านนี้บอกเลยว่าแสบสันแสบสวนแบบจุ๊กรูกันไปเลยนะคะ
เป็นสายแบบเก็บชาเลนส์ในโซเชียล
มีคลิปไหนดีคลิปไหนดังก็โคเวอร์หมดเลย
โดยเฉพาะยายลูกสาวน้องไนร่า
คนนี้เป๊ะมากดูจะมีแวววงการบันเทิงสุดเลยนะคะ
คุณดูซะก่อนหน้าตาอินเนอร์แหมเอวพริ้วนะคนนี้นะ
เจ้าตัวนะคะบอกว่ามีของขวัญที่อยากจะได้ด้วย

บอกว่าอยากจะมีน้องสาว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เข้าใจน้องนะเพราะว่า ผู้ชายหมดเลยไง มีผู้ชายแต่นิดนึงคุณพ่อเขาทำหมันแล้ว
จะเป็นยังไงดีล่ะคะไปฟังทางออกของทั้งคู่กันดีกว่าค่ะ
เบบีคนที่สี่มาวันที่ยี่สิบเอ็ดครับ

ถ้านางยอมกินวิตามินเพิ่มความสูง

อยากได้น้องสาวกับอยากได้แมว

เขาก็คือเด็กคนหนึ่งที่กล้าแสดงออก

แล้วก็ไม่เขินไม่อายมันสู้อะ

ไม่มีแววสำหรับกายกายมองมีแวว
คือกายนึกไม่ออกเด็กเด็กเพิ่งเจ็ดขวบอะ
เขารู้เนื้อเพลงทุกคำหลายเพลงมาก
คือลูกดูซ้ำๆแล้วก็แกะท่าเอง แกะเนื้อร้องเองเออแล้วนางก็คงชอบจริงๆอะ ใช่ โอ้ นะ อืม ค่ะ อืม ไม่เป็นไรไม่ได้มีน้องสาวให้แต่ว่า จะเตรียมนำลูกแมวนะคะไป ให้น้องไนล่านั่นเองค่ะ อืม ใช่ค่ะแต่อย่างที่หลายคน
ความแซ่บความสนุกเนี่ยเข้ามาทาง ดี เอ็น เอ เพราะวันก่อนคุณกายคุณฮารุเขาก็มีลง
ลิปไว้ว่าเต้นกันทั้งบ้านคุณย่าคุณยายก็ม่วนจอยกันหมดบ้านนี้